เจ้าของบ้านที่ปราจีนบุรีครับ

เป็นพันธุ์ผสมโอ้โหลูกดก

ช่วงหลังเนี่ยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเขาเห็นว่า

ผลมะม่วงที่เคยดกเต็มต้นเนี่ย

จนไปเปิดกล้องวงจรปิดดูคุณผู้ชม

มาขอลูกของผมเอ้ยที่ไหนดิ

ให้ความเป็นธรรมแก่น้องเขาด้วย

ดอมครับพี่เบิร์ต พี่เบิร์ตผมขอทิชชู่หน่อยนะ

เออแล้ว มันก็หยิบเอาเองเลย แล้ว ก็หยิบไป เออ แจ้ง

เด็กกลุ่มนี้ก็แจ้งทราบผ่านกล้อง วงจรปิดนะเออ

เด็กกลุ่มนี้มันน่าเอ็นดูหรือน่าตีดีเนี่ย
บ้านหลังนี้อยู่ในตำบลศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีครับ
กิ่งต้นมะม่วงของบ้านหลังนี้มันโน้มลงมา

คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงล่ะคิดว่าสมควรไหม
ถือว่ามีมารยาทหรือเปล่าในการขอมะม่วงก่อนจะเด็ดไป
แต่ไม่ใช่แค่น้องๆกลุ่มนี้สิคุณผู้ชม
มีกระบะสองคันครับนี่ขับชะลอมา
ปาดมาหน้าบ้านเด็ด เฉย เลยเด็ดเฉยเลยนี่โอ้โ ห โอ้ โห ฮะ
ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านของเจ้าของต้นมะม่วงนี้
ไปเจอต้นมะม่วงในความสูงสามเมตรครับ ค่ะ
เหลือลูกมะม่วงติดต้นอยู่เจ็ดลูก โอ้
ก็เลยถามโอ้โหนักข่าวก็ไปถามความรู้สึกของเจ้าของบ้านด้วยนะ
คุณภูสิทธิ์นรพรมถามว่าพี่พี่ภูสิทธิ์พี่โกรธเปล่า
มีคนมาเด็ดมะม่วงพี่ไปอะ ไม่กอด
ทำไมกัดฟันแน่น ทำไมเสียงมันกรอดกรอดอย่างนั้นน่ะ เออ
พี่ภูสิทธิ์ครับก็บอกว่า อืม ก็ส่วนตัวไม่ได้โกรธจริงๆนะ
เอาเหรอ เออมองว่าก็มะม่วงเรามันน่ากินน่ะ
เออแล้วมะม่วงของผมเนี่ยปลูกเป็นพันธผสมแม่ลูกดกก่อนนะเนี่ย
ออกผลเยอะเลยแต่มาสังเกตว่าหลังๆเอ๊ะทำไมมันดูน้ค่ะ
อยลงพอไปเปิดวงจรปิดถึงได้เห็นก็เอาอย่างนี้
กันเดี๋ยวปีหน้าถ้าออกผลมาอีกเนี่ย
แขวนน้ำปลาหวานพริกเกลือไว้ให้ด้วย ไม่ได้ประชดใช่ไหม
ไม่ได้ประชดใช่ป่ะพี่ภูสิทธิ์ไหนลองฟังหน่อยฮะ
คือกระบะนี้ไม่ได้ขอแต่มีมีเด็กเด็กมายกมือไหว้กล้อง

แล้วก็มาฟันฟันเราดึงไปครับ อ่าแล้วเรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ผมว่า รู้สึกว่า มะม่วงที่เราปลูกไว้ก็มีคนอยากกินเหมือนกัน
อะไรประมาณนี้ครับผม คือไม่ได้ห่วงไม่อะไร
ไม่ได้ห่วงครับ แต่เหลือให้ผมกินบ้างแค่นั้นเอง
เดี๋ยวถ้าปีหน้าถ้ามันดกกว่านี้เดี๋ยวผมจะทำพริกน้ำปลาหวานพริกเกลือ

ลูกนิดเดียวอะ ยังไม่พอ โอ้โห ก็นั่นแหละ ลูกนั้นอะจะให้พี่ภูสิทธิ์เก็บเอาไว้กิน ดีนะในข่าวเนี้ยบอก
ว่าบ้านหลังหนึ่งที่ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี เขาบอกบ้านเลขที่นะ แล้วพอไทยรัฐทีวีออกข่าวไป

สิทธิ์นะเออทีมข่าวก็ฝากไปบอกว่าถ้า
ไว้ก็เหลือให้พี่เขาบ้าง